เพราะฉะนั้นมาดูเรื่องของการช่วยเหลือควายกันก่อน

ควายเขาตกบ่อน้ำบ่อนี้ค่อนข้างลึกนะคะเจ็ดเมตรนี่คือลึกมากเลยนะลึกมากแล้วพอเขาตกลงไปเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่
เข้าช่วยเหลือพยายามจะผูกเชือกเองแต่ว่ามันผูกไม่ได้อะค่ะอาศัยเครนหย่อนลงไปและคนที่ไปช่วยจริงๆและช่วยได้จริงๆคือเจ้าของของเขานั่นแหละลงทุนมัดตัวเองกับเครนและลงไปเอาเชือกมัดควายตัวเอง ขึ้นมาจากบ่อ ช่วยได้ด้วยค่ะ ชาวบ้านสะเปิบในอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์มายืนมุครับ โอ้โฮ แล้วช่วยมาได้เลยเหรอ? โอ้ ครับ งดูในบ่อน้ำที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ลึกตั้งเจ็ดเมตรอยู่ที่ปลายนาหลังจากที่เจ้าโบ้
ควายเพศผู้น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ยเขาตกลงไปอยู่ในบ่อแบบมิดทั้งตัวเลย
เหลือแค่ส่วนหัวเหนือน้ำนิดเดียวเอง
เขาก็พยายามช่วยเหลือควายให้กลับขึ้นมาได้นะแต่บ่อนี่ลึกมากเจ็ดเมตร
ไม่สามารถช่วยได้สุดท้ายพึ่งรถเครนเข้ามาช่วยเหลือโดยให้เจ้าของนั่นแหละ
ก็คือคุณสามารถกรยาประสิทธิ์ผูกตัวเองก่อนลงไปในบ่อ
เพื่อเอาสายรัดขนาดใหญ่ลงไปคล้องตัวควายอีกทีหนึ่ง
ทีนี้เครนก็ยกควายขึ้นมาจากบ่อแบบช้าด้วยความระมัดระวังสุดท้าย
ช่วยได้สำเร็จนะคะท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้านที่มามุงดูค่ะ
เจ้าโบ้ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะคือขึ้นมาจากขึ้นมาจากบ่อคือบ่อเล็กมากเห็นไหมคะถ้าเทียบกับตัวเขา
โอ้ตกลงไปได้ยังไงนะ
เขาขึ้นมาเขาเดินได้แบบนี้เลย เดินได้แบบนี้เลย ฟื้นเลยนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ฟื้นเลย
เจ้าของเขาบอกว่าจะเปลี่ยนละเปลี่ยนชื่อแล้วตอนแรกชื่อเจ้าโบ้ใช่ไหมเขาบอกเปลี่ยนชื่อเป็นบุญรอดละกัน